คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของลุงณรงค์นะครับจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาว่าจะได้รับทุนต่อชีวิตไปเท่าไหร่เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ซึ่งโบนัสแต่ละตู้นะครับจะมีเงินโบนัสอย่างนี้นะครับ
บาทหนึ่งตู้ ห้าพัน บาทสองตู้
และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
ขอให้โชคดีนะครับพร้อมที่จะฟังเฉลยยังครับ

พร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องบ้านของเราครับ
ตั้งแต่เกิดโรคโควิดขึ้นมาชีวิตผมก็ย่ำแย่
วันออกไปขับรถหาเงินบางทีหาตังค์ไม่ได้เลย
บางครั้งก็ถึงขั้นต้องไปขอข้าววัดมาให้หลานสองคนกับเมียได้กิน
ตัวผมถึงจะหดแต่หิวจะลำบากขนาดไหนยังไงผมก็ทนได้
แต่ผมน่ะทนไม่ได้หรอกที่เห็นหลานสองคนเป็นเหมือนแก้วตาดวงใจของผมจะอด

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
พระอรหันต์องค์ใดไม่ได้อยู่บนผ้ายันผืนนี้

ต้องลุ้นให้ถูกทุกข้อนะครับ

เพราะว่าศรีวรีนะครับไม่ได้อยู่บนผ้ายันผืนนี้นะครับคุณผู้ชม
เอาละหนึ่งข้อผ่านไปแล้วครับครอบครัวของลุงนรงค์จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
กุญแจต่อชีวิตอีกหนึ่งดอก

ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องภาษาอังกฤษระดับชั้นปสองครับ
หนูกับต้นกล้าสนิทกับตามากเวลาตาซื้อไก่ทอดมาให้หนูกับต้นกล้าหนูชอบมากเลย
ตาเป็นคนตลกชอบเล่นมายากลให้หนูดู
คำว่าหมอในภาษาอังกฤษ
ตัวเลือกใดสะกดถูกต้อง

ซึ่งเป็นคำตอบที่
ตัวเลือกที่ถูกต้องนะครับ

ในตอนนี้ครอบครัวของลุงนรงค์นะฮะ
จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

จากเรื่องร้านอาหารตามสั่งครับ
หนูก็เคยพูดว่าอยากเอาลูกไปอยู่ด้วย

เบาแรงเบากายเบาใจขึ้น

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

ถูก

ตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าจอทีวี

จากอายุทยานะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
อะข้อที่เหลือครับคุณผู้ชมมาลุ้นกันต่อนะฮะว่าครอบครัวของลุงลง
จะสามารถพิชิตเงินแสนกลับไปบ้านได้หรือไม่นะครับ
จากเรื่องอาชีพของเราครับ ทุกวันนี้ป้ามีอาชีพค้าขาย

ป้าก็ต้องไปรับจ้างเสียบไก่วันหนึ่งก็สี่โล
ก็ได้สี่สิบบาทบางวันก็ได้สามสิบบาท
ได้น้อยได้มากป้าก็เอาเพื่อจะมาต่อชีวิต

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เวลา
สามนาทีนะฮะแต่ว่าใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับก็คือสามนาทีสิบเอ็ดวินาทีครับป้า
ตอนนี้นะครับครอบครัวของลุงนรงค์นะครับจากอายุทยาได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตสองดอก
กุญแจต่อชีวิตสองดอกนี้นะครับยังมีโบนัสรออยู่หลังตู้
แต่ตอนนี้มีสิทธิ์เลือกกุญแจสองดอก
กุญแจต่อชีวิตดอกที่หนึ่งจะเลือกใครครับ

คนเดียวนะครับขอเชิญลุงนรงค์ครับ
กุญแจดอกที่หนึ่งคุณลุงจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

อีกหนึ่งดอกครับคุณลุงหยิบได้เลยครับ
เอาละ กุญแจแต่ละดอกมีเวลาดอกละยี่สิบวินาที
ถ้าพร้อมแล้ว ไขครับ
ไปก่อนไปก่อนไปตู้นู้นก่อน

ใช่ไขแบบนั้นนะไขแบบนั้นทุกตู้นะ
ออกไหม

ไม่ออกไปนะครับ

สอง ออกแล้วครับ
มาลุ้นกันต่อเลยนะครับว่าโบนัสหลังตู้นะครับ

ครอบครัวลุงนรงค์จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

หมื่น หมื่น หมื่น หมื่น

ครับ
ดูโบนัสหลังตู้ที่สองนะครับว่าลุงนรงค์จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

โบนัสหลังตู้หมายเลขสามนะครับ
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
โบนัสหลังตู้หมายเลขสี่ก็คือ
หนึ่งหมื่น

เอาละครับวันนี้นะฮะครอบครัวของลุงนรงค์จาก
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิต สองหมื่นบาท
พวกเราทั้งหมดเป็นกำลังใจให้นะทั้งลุงทั้งป้าและครอบครัวนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งเลยผมมองอย่างนี้นะครับว่าครอบครัวแข็งแรงขึ้นได้เนี่ย
มาจากความรักซึ่งอย่างที่ลุงบอกเอาไว้ครับ
เงินทองหาซื้อไม่ได้จริงความรักและความอบอุ่นในครอบครัวนะครับ
ช่วยกันประคับประคองไปนะลุงนะคุณผู้ชมครับความสุขของครอบครัว
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินทองที่มากองอยู่ตรงหน้าแต่ความรักของคนในครอบครัวนั้นสำคัญมากกว่า
เหมือนอย่างเช่นครอบครัวของลุงนรงค์และป้าสานะครับท่านได้ทำเพื่อลูกและหลาน
ผมขออนุญาตฝากครอบครัวของลุงนรงค์ไว้ในอ้อมใจของคุณผู้ชมแฟนรายการเกมต่อชีวิตด้วยนะครับ
ถ้าเผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนช่วยกันนะครับ
ครอบครัวที่กำลังตกทุกข์ได้ยากในช่วงนี้ทำเถอะครับ
คนที่เขากำลังมีความทุกข์เขากำลังเดือดร้อนถ้าเราช่วยเขายื่นมือไปช่วยเขา
ให้เขาลืมตาอ้าปากได้ผมว่าตรงนั้นเป็นความสุขที่เราจะมอบให้
และเราก็ได้อานิสงส์ผลบุญด้วยนะครับขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับ
ได้บุญได้กุศลจริงครับวันนี้ขอบคุณครอบครัวของลุงนรงค์มากครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณในเกมต่อชีวิตครับ
แต่ก่อนจากกันวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเราไปฟังความรู้สึกของครอบครัวลุงนรงค์ว่า
เขามีวิธีมองบวกบวกพลังต่อชีวิตได้ยังไง
วันนี้เกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้วผมชายามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนช่วงมองบวกบวกพลังต่อชีวิตโดยเครื่องดื่มกระทิงแดง
ทุกลมหายใจของลุงในวันนี้คือหลานๆถ้ามองย้อนกลับไปในวันที่เราเคยเหนื่อยเคยท้อ
แต่พอได้กลับบ้านเจอหลานเล่นกับหลานมันก็ทำให้ลุงมีพลังใจไปต่อในวันพรุ่งนี้
เห็นพ่อแม่เหนื่อยในฐานะที่เราเป็นลูกเราก็พยายามช่วยพ่อแม่ทุกอย่างเท่าที่เราจะทำได้
คอยสร้างกำลังใจสร้างพลังบวกให้พ่อแม่ได้เดินก้าวต่อไปข้างหน้าได้
ดีใจที่ได้มาเกมต่อชีวิตนี่คือโอกาสสำคัญของครอบครัวที่จะได้มีทุนไปต่อชีวิต
และยังมีกำลังใจให้ครอบครัวเดินหน้าต่อไป
ชีวิตเราต้องเจออุปสรรคแต่ถ้าเรามองบวกบวกพลังใจให้ไปต่อ
เราจะก้าวผ่านอุปสรรคนั้นๆไปได้เป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวนะครับ
ก่อนหน้านี้ผมเป็นพนักงานส่งเอกสารผลกระทบจากโควิดนี่แหละครับ
ก็เลยมีส่วนทำให้ผมต้องออกจาก งานด้วย Sorry.
ปัจจุบันประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป รับส่งเอกสารได้มากได้น้อยก็ต้องต้องไป
พ่อได้สอนร้องเพลงครับแล้วก็ต่อยมวยครับ
ทุกวันนี้ก็ลำบากเรื่องหางาน
จัดเรียงสิ่งของตามใบสั่งภายในเวลาสามนาที
ได้หรือไม่ได้ครับ

จะได้โบนัสเท่าไร